คุณผู้ชมมาดูต่อคราวนี้ยังเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ค่ะ

มันตกลงไปที่ใต้ถุนบ้านแล้วก็มีโครนเต็มไปหมดเลยนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าส่งเสียงร้องอย่างเวทนาสามวัน
จนมีทีมอาสาเนี่ยพยายามมาช่วยชีวิตเอาไว้นะคะ

คุณผู้ชมเห็นไหมคะอันนี้ทีมอาสา

เอาผ้าห่อดึงมันขึ้นมาเป็นสุนัขท้องแก่

สองขาหลังแล้วก็ช่วงท้องเนี่ยเต็มไปด้วยโครนนะคะ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในตำบลคลองหนึ่งแล้วก็มีชาวบ้านจำนวนมากมาให้กำลังใจตลอดการทำงานเลยค่ะ
จนสามารถเอาหมาท้องแก่เนี่ยขึ้นมาได้ และจากการสอบถามเจ้าของบ้านคือนางปราณีตักเตือน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยไม่มีเจ้าของนะมันพิการขาหลังสองข้าง
เพราะว่าถูกรถชนแล้วก็ตกลงไปอยู่ใต้ถุนบ้านสามวันแล้วส่งเสียงร้องเวทนามาก
ตอนนั้นตัวเธอเองก็ไม่รู้ไงคะว่าจะ เอ๊ะจะช่วยเหลือยังไงดี จนกระทั่งประธานชุมชนเนี่ยผ่านมาเห็น ครับ
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองท่าโขลง ส่วนทีมงานอาสาหงสกุลที่ไปช่วยเนี่ยนะคะ
คุณพี่พรเทพพลอยแสงบอกว่าหลังจากที่ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองท่าโขลง
ว่ามีสุนัขตกไปใต้ถุนบ้านแล้วก็เต็มไปด้วยโครนเนี่ยทีมงานรีบมาช่วย
ดีใจนะที่สามารถช่วยชีวิตสุนัขตัวนี้ได้ แล้วก็จะพาไปโรงพยาบาลสัตว์ให้ช่วยดูแลต่อด้วยอืม
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นสภาพของมันใช่ไหมคะเนี่ยเอาขึ้นรถสองแถวไปแบบนี้
คือสภาพมันก็ท้องแก่มากแล้วด้วยนะคะ
เขาก็อ่อนแรงด้วยนะไม่ได้กินอะไรจมอยู่ในโครนแบบนั้นนะครับ